สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

รถกระบะสองคันชนกันกลางสี่แยกทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนนะครับ
แยกนี้ไม่มีสัญญาณไฟจรจรนะครับเป็นแยกวัดใจ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุตรงสี่แยกโจ้ยถนนบางสะพานหนองหัดไทย
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองคนห่างออกไปประมาณสามสิบเมตร
พบรถกระบะคู่กรณีอยู่ในคูน้ำข้างทางกันชนหน้าหลุด
และมีผู้บาดเจ็บกระเด็นออกมาจากตัวรถตกอยู่ในหนองน้ำ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะทั้งสองคันขับผ่านสี่แยกตรงจุดเกิดเหตุ
พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าและมีผู้บาดเจ็บดังกล่าว
ชาวบ้านระบุว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักที่มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยว
สัญจรเป็นจำนวนมากที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งสัญญาณไฟจราจร
ก่อนเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
ได้รับความเสียหายเล็กน้อย คนขับรถโม้ปูนระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาจากโรงโม่เพื่อที่จะนำปูนไปส่งถนนทุ่งศรีเมือง
แต่พอมาถึงสี่แยกที่มีรถจอดติดไฟแดงจำนวนมาก
จู่รถเบรกแตกจึงตัดสินใจหักขึ้นฟุตบาท
หวังหยุดรถเพราะกลัวว่าจะชนกับรถคันอื่น
ทำให้ส่วนโม่ติดอยู่กับตัวอาคาร
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถตู้ของกรกตสงขลา
บนถนนสายเอเชียก่อนถึงสามแยกลบบุรีราเมษตะมนต์ท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
ทำให้รถตู้พุ่งชนกับต้นไม้ข้างทาง
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด ห้า คน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าขณะเกิดเหตุรถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วปาดหน้ารถคันอื่นมาตลอดทางกระทั่งพุ่งชนท้ายรถตู้
ที่กำลังจอดส่งผู้โดยสารอยู่ข้างทาง
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกหกล้อ
บนถนนสายบ้านนาแก่งคอยในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา
ทำให้นางพันธงชัยอายุ หกสิบเก้า ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
รถพังยับเยินทั้งคันกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นางพันธุ์ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหลานชายที่โรงเรียนวัดเขาเพิ่ม
แต่ขี่รถข้ามถนนตัดหน้ารถบรรทุกหกล้ออย่างกระชั้นชิด

ส่วนที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารเสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนพะหนโยธินสายลำปางตากช่วงหลักกิโลเมตรที่หกสิบแปด
ตำบลวังพร้าวอำเภอกเกาะคาทำให้รถตู้พังยับเยิน
มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บแปดคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถตู้ระบุว่าพาชาวพม่ามาจากจังหวัดตาก

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
ทำให้รถเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วฟาดกับต้นไม้อย่างจัง

บนถนนสายนครพนมสกลนคร
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่บ้านโคกเกลี้ยง
ตำบลนาซายอำเภอเมืองนครพนม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายนครินทร์ศรีคะอายุ ยี่สิบ ปีนักศึกษาปวชปีสองสาขาช่างกล
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
เพื่อนที่ซ้อนท้ายมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่รถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งคัน
สภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์กลับจากดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแต่พอมาถึงสามแยกบ้านหนองญาติ
ผู้ตายได้ขี่รถสวนเลนระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนซ้อนพยายามเตือนเพราะกลัวอุบัติเหตุ
แต่ผู้ตายก็ไม่ยอมฟังจึงตัดสินใจกระโดดลงจากรถจักรยานยนต์เพียงเสี้ยววินาที
ก่อนที่รถจะพุ่งชนรถเก๋งที่ขับมาตามเส้นทางปกติอย่างจัง
จนคนขับขี่เสียชีวิตคาที่